เหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ ฝั่งคนขับรถเก๋งกับวินมอเตอร์ไซค์มีเรื่องกัน แล้วถึงขั้นไปนัวเลยนะ ชกชกชกชกชกกัน
แต่ฝ่ายวินมอเตอร์ไซค์มีมีดแทงปักเข้าไปที่กลางอกเลยค่ะ
จอดมาแทงพี่เลยครับ ไม่ใช่อะ พี่โดนแทงที่ไหนฮะ ไม่รู้จำไม่ได้แล้วตอนนี้
นี่จำไม่ได้ เทียบกันเอารถผมมาจอดฝั่งนี้กับฝั่งนี้ไหนดี เอ่อบนราวนมเอ้ยบนนม
โอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยนายวีรวิทย์ค่ะอายุสี่สิบปีคือ
พูดจะไม่ไหวแล้วอะโดนมีดแทงปักอยู่อย่างนั้นนะคะ
เขาหนีมาบาดเจ็บอยู่ในรถเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะนั่งอยู่บนรถแบบนี้
แล้วตัวของนายวีรวิทย์เนี่ยนะก่อนหน้าไปทะเลาะกับวินมอไซค
แล้ววินเอามีดแทงปักตรงหน้าอกแบบนี้
ตำรวจสภเมืองพัทยาแล้วก็กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา
ต้องเร่งประถมพยาบาลก่อนแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
นี่เกิดขึ้นเมื่อคืนเลยจุดตรงนั้นเนี่ยคือตลาดโพธิสารที่บังละมุงชลบุรีค่ะ
ครับ คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟัง
ว่าฝั่งของนายวีรวิทย์ฝั่งคนเจ็บเนี่ยนะกับทางฝั่งวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเถียงกัน
สิ่งที่เขาได้ยินแล้วก็จับใจความได้คือเหมือนกับเรื่องของการขี่รถนั่นแหละ
เออทีนี้เขาก็เห็นนะนายวีรวิทย์เนี่ยโอ้โหลงจากรถเลย
ใช่ เออ เข้าไปชกชกชกชกชกชก หน้าวินมอเตอร์ไซค์
นี่ไงวินมอเตอร์ไซค์มีมีดแทงสวนปักเข้าไปกลางอกแบบนี้เลยอะค่ะครับ
โอ้ทีนี้เขาบอกว่าฝั่งวินนะขี่หนีไปเลยหลังจากที่แทงแล้ว
แล้วพยายามจะขับรถเดาว่าจะไปหาหมอนั่นแหละ
แต่ตอนนั้นขับได้แค่หน้าตลาด
แล้วคือขับต่อไม่ไหวไปชนท้ายรถชาวบ้านเขาอะค่ะ
พอไปดูนะโอ้โหลวดเต็มตัวไปหมดเลยอะ
แล้วมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะที่บันทึกเหตุการณ์ไม่ได้
มันจะเฉลยนะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างคุณดูนะฮะ

จังหวะที่เนี่ยนายวิรวิทย์เดินมาแล้วมอเตอร์ไซค์มาข้างหลัง
เสร็จแล้วปั๊บนายวิรวิทย์ไปเปิดเตะก่อนทีนึง

ใช่ค่ะ แต่จังหวะตอนแทงเรามองแทบไม่เห็นเลยนะ
แต่เมื่อกี้ถ้าดูดีเนี่ยที่เราวงกลมไว้ให้เนี่ย มีด

วิรวิทย์เนี่ยวิ่งหนีฮะกลับไปโอ้โห

ใช่ค่ะทีนี้นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่

เล่าให้ฟังว่าจริงได้ยินเหมือนกับคนทะเลาะกัน
แล้วเจ้าของกล้องวงจรปิดน่ะ

พอมาถึงที่ตลาดวิน มอเตอร์ไซค์ก็ตาม มาไงผู้ชายกลุ่มนั้นนะเหมือน
ไม่รู้ว่าจะตามมาเคลียร์ตามมาหาเรื่อง

ว่ามอเตอร์ไซค์ตามมา อะก็เลยหันไปเหมือนกับ มีเรื่อง
เข่าก่อนแล้วก็ต่อยต่อยต่อยค่ะ

เหมือนว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ
เหมือนว่ามีอะไรทะเลาะกันก่อนหน้านั้นป่ะแล้ว
แล้วผู้ชายเสื้อสีขาวที่ไม่ใช่วินอะ เหมือนเขาเดินมา แล้วมอไซค์ก็ตามมา เนาะแล้วก็เหมือนมันกลับไปชกอะ ชกชกชกชกชก อ่า ใช่ แต่ว่าไม่เห็นตอนที่เขา แทงไง แต่เขาขับออกไปใช่ป่ะพี่ ครับ ตามมา หมายถึงคือเหมือนถึงก็โดน หมายถึงก็เดินใช่ไหมอืม
ก็เลยปล่อยรถก็เลยมาชน ชนชนชนอยู่ตรงเนี่ยตรงจอดสี่แยกไฟแดง
เนี่ยค่ะแต่ว่าดูทรงจากกล้องวงจรปิดนะเขาก็น่าจะมีเรื่องกันมาก่อนแน่
เพราะว่าตัวนายเวรวิทย์หันไปแล้วก็แทงเข่าแล้วก็รัวหมัดใส่แบบนี้เลย
แต่ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าปมที่เขาทะเลาะกันเนี่ยมันมาจากเรื่องอะไรก่อนหน้านี้
เราไปพยายามถามตำรวจค่ะผู้กำกับที่สภ.เมืองพัทยานะคะพันตำรวจเอกกุลชาติกุลชัยค่ะ
ท่านบอกว่าทางฝั่งวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขามาแจ้งความนะบอกว่าโดนผู้ชายคนนี้ มาต่อยก่อน
แล้วฝั่งวินมอเตอร์ไซค์เขาก็เลยเอามีดที่มีอยู่เนี่ยแทงไปเพื่อเป็นการป้องกันตัว
อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกกับตำรวจ ตอนนี้ตัวนายวีรวิทย์ฝั่งคนเจ็บเองยังอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานะคะ
ถามตำรวจว่าคุณตำรวจภูมิกับคะมันเกิดเหตุอะไรขึ้นทำไมเขาถึงทะเลาะกันแล้วก็มันจนแทงแบบนี้
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวผมต้องรอให้ฝั่งนายวีรวิทย์เนี่ยเขาอาการดีขึ้นก่อน
สอบปากคำทั้งสองฝ่ายได้แล้วเดี๋ยวถึงจะแจ้งข้อหากับนายวีรวิทย์ต่อไป
ถึงจะรู้ไงว่าปมเหตุมีอะไรกันมาก่อนถึงมาก่อเหตุทั้งต่อยกันแล้วก็แทงกันแบบนี้นะคะ